คุณผู้ชมคุยนิดนึงค่ะเวลาขับรถบนท้องถนนหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน
แล้วมีหมาวิ่งตัดหน้า หรือว่ามีสัตว์แบบตัดหน้ารถอะ จะทำยังไงกันดีครับ อืม
ก่อนหน้านี้จะได้ยินบ่อยว่าอย่าหักหลบให้ชนไปเลยเพราะว่าถ้าหักหลบเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมากกว่า
เหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วหมาตัดหน้ารถคือมันช่วงเสี้ยววินาที
ตัดสินใจไม่ถูกหรอกว่าจะทำยังไงแต่อันนี้คือชนไปเลยแล้วรถจักรยานยนต์ล้มเธอเสียชีวิตเลยนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
นี่ค่ะคือผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสี่นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแต่มีสุนัขวิ่งตัดหน้าแล้วรถเธอก็เสียหลักล้มไป
สุนัขยังวิ่งย้อนกลับมาได้แต่ผู้หญิงคนนี้เธอเสียชีวิตค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แบบนี้นะคะ
นาฬิกาสิบนาทีสิบห้ากุมภาพันธ์
ตำรวจสพปากคลองรังสิตได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
เพราะว่าสุนัขวิ่งตัดหน้ารถก็เลยไปตรวจสอบ
ซอยบ้านพักคนชราหมู่หนึ่งตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ

นางสาวจินตนาอินตาอายุยี่สิบสี่หรือน้องปู
จมกองเลือดรถจักรยานยนต์ก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนั้น
หมวกกันน็อกตกอยู่ข้างทางหนึ่งใบ
เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายปัญญาอายุสามสิบแปดปี
รีบมาที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่าน้องสาวกำลังจะไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
มีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าเนี่ยน้องสาวประสบอุบัติเหตุนะ
ก็รีบไปดูแต่พอไปถึงน้องสาวเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตก็บอกว่าจากการตรวจสอบ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้มานะคะ
ก็เห็นชัดว่าสุนัขวิ่งตัดหน้ารถแบบมันกระชั้นชิดมากกระทันหันมาก
รถก็เลยเสียหลักล้มหัวฟาดพื้นขนาดเธอมีหมวกกันน็อกนะคะ
กู้ภัยก็พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะไปคุยกับแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้กำลังนั่งล้างจานอยู่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มหนึ่งโครม
เสียงดังมากเลยภาพที่เห็นก็คือน้องปูล้มลงนอนคว่ำหน้านิ่งไป
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะเพราะว่าตอนนั้นสิ่งที่เห็นคือ
เหมือนน้องมือยังกระดิกอยู่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะยังไม่เสียชีวิต
รีบช่วยน่าจะฟื้นขึ้นมาได้แต่ช่วยไม่ทัน
น้องปูคือเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลย
ส่วนสุนัขสีดำตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นของใครค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่ามันก็มีสุนัขจรจัดเยอะอะค่ะ จากที่พี่ดูในคลิปพี่คุ้นๆหมาตัวนี้ไหมว่าเป็นหมาของใคร ไม่คุ้นอะเพราะว่ามองไม่เห็นหมาเลยอะพี่ไม่เห็นอะ ไม่รู้หมาใครมันเยอะสิ
ทีมข่าวก็ลองเดินดูนะคะว่าจะเจอสุนัขสีดำ
ตามที่เห็นในคลิปหรือเปล่าที่วิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของน้องปู
แต่ก็ไม่เจอนะคะไม่เห็น
ส่วนบรรยากาศที่วัดที่จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับน้องปัวค่ะ
ตอนนี้ร่างของน้องอยู่ระหว่างการชนะสูตรศพ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทีมข่าว
เราก็ไปพบว่าญาติญาติก็เตรียมที่จะจัดงานศพให้อะนะคะ ด้วยความที่มันเป็นซอยตัดด้วยอะค่ะสุนัขวิ่งมาจากในซอยแล้วก็แบบไม่ทันได้เห็น โชคร้ายจริง